คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยกรณีของหมอปอนะ
หมอปอเนี่ยคุณผู้ชมเป็นแพทย์แผนไทยอยู่ที่ราชบุรีนะคะ
ฉีดไฟเซอร์เข็มที่สามปรากฏว่าหลังจากที่ฉีด
ท่านเสียชีวิตนะ อนาคตคือกำลังไปได้ดีเลยอะ แต่สุดท้ายเสียชีวิต คือตอนนี้ ครับ ใช่ฮะ ครับ
ก็ไม่ได้อยากจะพูดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันเป็นผลพวงมาจากเข็มสาม
บูสเตอร์เข็มสามก็คือไฟเซอร์ไฟเซอร์หรือเปล่า
แต่ญาติสงสัยเพราะว่าหมอปอแข็งแรงมาโดยตลอดนะเห็นรอยยิ้มให้สดใสตลอดเลย
แต่ทีนี้พอฉีดวัคซีนเข็มสามอาการเปลี่ยนเลย
ใช่พี่บุ๊คคุณผู้ชมลองดูไทม์ไลน์หน่อยไหมคะ
ย้อนไปตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคมเลยนะคะตอนนั้นเนี่ยหมอปอเริ่มมีไข้หนาวสั่น
อุณหภูมิต้อง สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ทานยารักษาตัวเองที่บ้านค่ะคุณผู้ชมนะคะ
รักษาตัวเองที่บ้านปรากฏว่าก็ไม่หายเห็นไหมเจ็ดธันวาคมฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สาม
เป็นลบแปลว่าไม่ได้ติดโควิดแต่มีไข้สูงสี่สิบองศาเซลเซียส
แล้วหลังจากนี้นะครับคือเป็นไข้อุณหภูมิสูงบ้างลดบ้าง
กลับมารักษาที่บ้านบ้างแล้วก็มีภาวะอาการหนักบ้าง
ก็ต้องกลับไปโรงพยาบาลบ้างจนกระทั่งถึงวันที่หกมกราคม
มกราคมมีภาวะหัวใจหยุดเต้นเลย
ใช่ค่ะหัวใจหยุดเต้นต้องปั๊มไปหลายรอบ
แต่แต่ละรอบที่ปั๊มกลับคืนมาได้ทุกครั้งนะคะ
แต่หมอแจ้งบอกว่าสมองขาดเลือดสมองขาดเลือดนี่คือสมองขาดออกซิเจนแล้วนะคะ
เลือดไปเลี้ยงไม่พอสุดท้ายแล้วร่างกายไม่ตอบสนอง

อยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจจนกระทั่งเจ็ดมกราคม
พอไม่ตอบสนองเพิ่มเติมมากขึ้น
หลังจากนั้นหมอปอจากไปอย่างสงบนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดหลวงตำบลวังเย็น
อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีค่ะ
มีโอกาสไปที่งานศพของหมอปอย
บรรยากาศไม่ต้องถามถึงโศกเศร้าแน่นอนนะคะ
เพราะว่าหมอปอคนในชุมชนรักหมอปอ
เป็นที่รักของครอบครัวแล้วก็เพื่อน
เราไปคุยกับคุณพ่อหมอปอคุณพ่อสุรพลบอกว่าทำใจไม่ได้จ้ะ
ไปจากการจากไปของลูกสาวคนเดียวด้วย ไม่คิดว่าลูกจะอายุสั้นขนาดนี้ เป็นทั้งความหวังเป็นทั้งความภาคภูมิใจ ที่ผ่านมาหมอปอไม่เคยทำให้พ่อผิดหวังเลย ครั้งสุดท้ายที่คุยกับลูก

แล้วทุกอย่างเหมือนฝันสลายเลยค่ะ
วิต ให้ก็หมดอยู่แล้วครับ ที่ผ่านมาหมอปอหมอปอ ไม่เคยเกเรไม่เคย ว่าจะจะทำอะไรให้คุณพ่อบ้างอะไรบ้าง ไม่ไม่ได้พูดกันนะไม่รู้เขาไม่ได้พูด แต่เขาก็ทำ หมายถึงเขาเขาทำโน่นทำนี่ให้เห็น
แต่เขาไม่ได้บอกเป็นในปาก
แต่ว่าต้องจะทำโน่นทำนี้ให้เขาไม่พูด
แต่ก็ทำให้เห็นเขาก็ประพฤติดีมาตลอดก็
ไม่ไม่เคยต้องห่วง อืม เนี่ยค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคุณพ่อทำใจไม่ได้จริงนะคะ
เพื่อนของหมอปอชื่อว่าคุณประเสริฐสุขเจริญ
บอกว่าหมอปอทำงานที่คลินิกแพทย์แผนไทยของตนเอง
จังหวัดจันทบุรีสองเดือนแล้ว
เป็นที่รักของคนไข้เพราะว่าหมอปอเป็นคนร่าเริง
รอยยิ้มก็ชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นคนร่าเริงมาก
ร่าเริงแจ่มใสสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
ตอนหมอปอเคยทำคลิปนะให้คนดูแลรักษาตัวเองนะ
ข้อเข่าเป็นยังไงใช้วิธีการออกกำลังกายแบบไหน
แค่เห็นแบบนี้ก็รู้แล้วว่ารอยยิ้มหมอปอ
ภายใต้หน้ากากสดใสแค่ไหนคุณ
แล้วหมอปอมีสุขภาพที่แข็งแรงนะเพราะเธอดูแลตัวเองด้วย
แล้วก็ยังสอนให้คนดูแลสุขภาพด้วย
ครอบครัวแล้วก็เพื่อนเลยไม่เชื่อว่าหมอปอจะเสียชีวิต
แล้วก็สาเหตุการเสียชีวิตคือมันเป็นโรคปริศนา

นั่นสิตอนนี้ก็ยังคลางแคลงใจกันอยู่นะคะ
แต่ว่าเอาล่ะทางครอบครัวเนี่ยนะคะบอกว่าขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงเลยนะคะ
ที่มีการแชร์ข่าวนำเสนอข่าวการเสียชีวิตของหมอปอออกไป
ทำให้สปสชเขตห้าจังหวัดราชบุรี
รับทราบเรื่องราวแล้วแล้วก็เตรียมที่จะให้การช่วยเหลือครอบครัว
ของหมอปอตามขั้นตอนต่อไป
คะ อืม ครับ คุณผู้ชมมาดู